หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ออกมากล่าวขอโทษ
ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
ที่ไม่สามารถตรวจสอบการทำหน้าที่ของกรุงเทพมหานครได้
ส่วนเรื่องกรณีที่ทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานครจะลาออกหรือไม่
เรื่องนี้ไม่ขอก้าวล่วงเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลค่ะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ยืนยันแถลงการของพรรคประชาธิปัตย์
กรณีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร

พรรคประชาธิปัตย์จะไม่ขอรับผิดชอบใดๆ
กับการบริหารงานของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งส่วนตัวต้องขอโทษชาวกรุงเทพมหานคร

ที่ต้องรับผิดชอบการทำงานของกรุงเทพมหานคร

ที่ผ่านมาพยายามที่จะใช้กลไกข้อบังคับพรรค

มีความจำเป็นที่ต้องบอกความจริงกับประชาชน
ยืนยันว่าจะไม่ตอบโต้กับทีมผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร
แต่จะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
กรุงเทพมหานครต่อไป
นายอภิษฎยังยอมรับด้วยนะคะว่ากดดัน
พักไม่สามารถตรวจสอบการทำงานของกรุงเทพมหานครได้
และไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

และคิดเสมอว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานคร

เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลค่ะ